เฮ้ยมันคลุมเคลือมาอยู่ตลอดเลยนะคะ
ล่าสุดมีกระแสข่าวลือแพร่สะพัดออกมา

ก็นี่ไงมันก็ยังคงคุมเคลือกันอยู่ไงคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดค่ะในงานวงส่งละครเรื่องใหม่ของเธอ
ก็เป็นเริกงามยามดีที่บรรดาสื่อมวลชนจะได้กระแสถาม
ถึงเรื่องราวความรักว่าเป็นจริงแบบที่ข่าวเขาลือกันหรือเปล่า
งานนี้นางเอกสาวหน้าแบ๊วเจนี่เทียนโพสุวรรณของเรา
ก็ยังคงรูดซิปปากเงียบ บอกเพียงแต่ว่าไม่อยากจะพูดถึงเรื่องส่วนตัวค่ะ อ่า เจนไม่ขอพูดได้ไหมคะ เจนไม่อยากให้เรื่องส่วนตัว
เรื่องของส่วนรวม เออเราจะ ขอไม่พูดเลยได้ไหมพี่ เพราะเจนรู้สึกว่าเจนพูดเองมันก็ไม่ดีกับตัวเจนนี่เอง อืม ยังเหมือนเดิมหรือว่าเปลี่ยนแปลงไป
ทุกคนก็คงไม่อยากรู้ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเจนขอพูดเรื่อง
งานอย่างเดียวดีกว่า ภาพจิตใจณตอนนี้ค่ะพี่เจนโอเคไหม พี่เอาอย่างนี้ดีกว่า เราเราอยู่ด้วยกันมานานแล้วเนอะในวงการเพราะฉะนั้นเจนอยากคีปเรื่องส่วนตัวไว้
ให้เป็นเรื่องของตัวตัวเองจริงๆนะคะ ไม่เป็นไร เดาได้ไม่ว่ากัน

ตอนนี้ก็จริงเอาจริงคุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้เนี่ย
เจนี่กับหนุ่มกึ้งเขาไม่เคยออกมายอมรับเลยนะว่าคบกัน
จู่พอมันมีข่าวลือแพร่สะพัดออกมาว่าเขาสบั้นรักกัน
เขาจะออกมายอมรับได้ยังไงในเมื่อก่อนหน้านี้เขาไม่เคยออกมาบอกเลยว่าเขาคบกัน
ก็เรื่องส่วนตัวเจนก็อยากให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ
โอเคนะคะคุณผู้ชม ไม่เหมือนต้องบอกว่าอะค่ะ